ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในวงเงินงบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาท จะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้านะครับ
ซึ่งร่างพรบงบประมาณฉบับนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้าง

ร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างพร้อมเพรียงกัน เพราะถือเป็นกฎหมายสำคัญเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวง หากฝ่ายค้านสอบถามกระทรวงใดก็สามารถที่จะตอบได้ทันที
ในฐานะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นสสหรือไม่เป็นสสมันก็ต้องเข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงอยู่แล้วในเรื่องงบประมาณเดี๋ยวก็สอบถามเรื่องของกระทรวงใดก็สามารถที่จะช่วยอธิบายได้โดยเฉพาะในวาระที่หนึ่ง ในวาระสองวาระสามเนี่ย
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องของกรรมาธิการ คณะ
กันท่านก็กำชับว่าจะต้องมีการตั้งกรรมธิการ
เอาไว้พิจารณาในชั้นญัตติ
ผู้แทนรัฐบาลซึ่งมีอยู่สิบห้าคนเนี่ย

ครอบครัวจะต้องนั่งด้วยตลอดเวลา

ซึ่งเคยประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอิสระ

สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทย
ปรากฏตัวที่ตึกบัญชาการธรรมเนียบรัฐบาล

ซึ่งจากการสอบถามนายพิเชษระบุ
ว่ามาพบทีมงานของพลเอกประวิตรวงสุวรรณเท่านั้น
ท่ามกลางเสียงวิจารณ์เป็นการปรากฏตัว

กำลังจะมีการพิจารณางบประมาณประจำปี
ซึ่งจำเป็นที่รัฐบาลต้องรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุด
เพื่อแก้ปัญหาเสียงปริ่มน้ำ
ขณะที่พรรคเพื่อไทยเตรียมจัดสัมมนาใหญ่

เพื่อเตรียมความพร้อมรับการอภิปรายงบประมาณสัปดาห์หน้า
โดยมีนายกิติรัฐนรนองรองหัวหน้าพักด้านเศรษฐกิจ
เป็นกุญสือให้กับทีมอภิปราย
โดยร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน สามล้านสองแสนล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองแสนล้านบาท
งบประมาณที่ได้รับจัดสรรสูงสุด
ยังคงเป็นงบกลางรายการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วน
วงเงินกว่า ห้าแสนล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ
ขณะที่กระทรวงห้าอันดับแรกที่ได้รับจัดสรรงบ
ยังคงเป็นกระทรวงศึกษาธิการลดลงจากเดิมกว่า สามร้อย ล้านบาท
กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงกลาโหม
ได้รับการจัดสรรเพิ่มขึ้น
กระทรวงคมนาคมได้รับการจัดสรรลดลงกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท
ส่วนกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยที่สุด
คือกระทรวงพลังงานประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
จากเดิมอยู่ที่ สองพันสามร้อย ล้านบาท
ในสัดส่วนของกระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะกองทัพบก
เป็นหน่วยงานที่งบประมาณเพิ่มขึ้นมากที่สุด
รองลงมาคือกองทัพเรือ
กรอบวงเงินทั้งหมดรัฐบาลยืนยันว่าเป็นไปตามยุทธศาสตร์เจ็ดด้าน
ความมั่นคงความสามารถในการแข่งขัน
การพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านมองว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ให้ความสำคัญกับงานด้านความมั่นคงมากเกินไป
ซึ่งพักฝ่ายค้านประกาศงดออกเสียงไม่สนับสนุน
หรือคัดค้านร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน